ช่วงปีใหม่ลูกต้องกลับบ้านไปกราบคุณพ่อคุณแม่นะ
ขอพรเอาข้าวของไปให้
แต่เหตุการณ์ต่อไปนี้ที่ปราจีนบุรีลูกคนนึงดื่มเหล้าเมา
คือปกติชอบมีเรื่องกับพ่ออยู่แล้ว

ทีนี้พอไปดื่มเหล้าเมาพ่อก็ฉลองอยู่ที่บ้าน
ลูกก็ไปดื่มเหล้าเมามาไปเจอหน้ากันทะเลาะกัน
สุดท้ายคุณผู้ชมคิดนะ
คือลูกชายเอามีดปาดคอพ่อเสียชีวิต
ในคืนวันฉลองปีใหม่ครับ

ก็เลยรุมประชาธรรมลูกชายสลบเหมือบไปเลยฮะ นะครับ ค่ะ
ตำรวจภูทรวังตะเคียนเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นบ้าน

ตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ผู้เสียชีวิตมีเลือดไหลนองเต็มพื้นไปหมดเลยครับ

ก็คือนายหวนคงนาคอายุหกสิบเอ็ดปี
มีบาดแผลถูกของมีคมปาดเข้าที่ลำคอเป็นบาดแผลชะกันเสียชีวิต
ที่เกิดเหตุมีมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดยาวสักประมาณสิบเอ็ดนิ้วตกอยู่

นายธนงศักดิ์คงนาคอายุสามสิบสามปี
ลูกชายของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นลูกชายคนโตนะครับ
หลังเกิดเหตุชาวบ้านช่วยกันรุมประชาธรรมลูกชายคนนี้จนสลบไปเลย
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็แจ้งตำรวจนะครับ
ทีนี้เราไปถามลูกชายคนเล็กคือคุณสุพลคงนาคบอกว่า
คือพ่อเนี่ยอยู่บ้านกับพี่ชายสองคน
พี่ชายเนี่ยมักจะมีปากเสียงกับพ่อบ่อยครั้ง
ก่อนเกิดเหตุพ่อเนี่ยนั่งดื่มอยู่ที่บ้านนะ
กับเพื่อนบ้านสังสรรค์กันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
พี่ชายเนี่ยออกไปข้างนอกไปดื่มจากไหนมาก็ไม่ทราบเหมือนกัน
พอกลับมาถึงบ้านเดินวนไปวนมาตรงที่พ่อนั่งดื่มอยู่กับเพื่อนเนี่ย

สักพักพ่อลุกเข้าไปที่บ้าน

แล้วก็พักนึงเนี่ยทั้งคู่เดินออกมานอกบ้าน
แล้วก็มีเรื่องทะเลาะกันวิวาดกันใช้กำลังกัน
สุดท้ายพี่ชายใช้มีดพกที่ติดตัวมาเนี่ยปาดคอพ่อจนเสียชีวิต
ชาวบ้านเห็นแล้วไม่พอใจก็เลยรุมประชาธรรมพี่ชายจนสลบไป
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็แจ้งตำรวจให้คุมตัวดำเนินคดีต่อไป
ตัวเองยังสลบอยู่เลยครับแต่พ่อเสียชีวิตไปแล้วจากฝีมือของตัวเองนะครับ